ดูคดีในเปรมชัยกรณสูตรกับพวกนะคะที่ไปฆ่าสัตว์ป่า
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนฝั่งตะวันตกนะคะ
ความคืบหน้าทางคดีก็คือมีการขอฝากขังผลัดสองกำหนดสิบสองวันนะคะ
ก็จะต้องไปรายงานตัวต่อสาร ยี่สิบหก มีนาคมนี้
เพื่อที่จะยืนยันสาเหตุการตายของสัตว์ป่าเหล่านี้
เพื่อที่จะนำไปประกอบสำนวนคดีนะคะ
สำนวนคดีจะได้มีหลักฐานที่ค่อนข้างจะรัดกลุ่ม
วันนี้เนี่ยนะคะร้อยตำรวจเอกสุมิตรบุญยนิตรองสารวัตรสอบสวนสพทองผาภูมิ
พนักงานสอบสวนเจ้าของคดียื่นคำร้องฝากขังครั้งที่สอง
มีกำหนด สิบสอง วันต่อสารจังหวัดทองผาภูมินะคะ
ส่วนตัวผู้ต้องหาทั้งนายเปรมชัยกรรณสูตรกับพวกรวมสี่คน
เขาได้รับการอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวไประหว่างสอบสวนก่อนหน้านี้
สารก็กำหนดนัดรายงานตัว ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะคะ
ซึ่งเป็นวันถัดจากวันครบกำหนดฝากขังครั้งที่สี่
เพราะว่าทางศาลจังหวัดทองผาภูมิเนี่ยนะคะได้จัดโครงการ
ลดระยะเวลาในการมารายงานตัวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วค่ะ
คือเป็นลักษณะของการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ต้องหา
ให้กับนายประกันที่จะต้องเดินทางมารายงานตัวต่อสารนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวไป
ต้องมารายงานตัวแบบนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลาในการเดินทาง
ต้องมีภาระค่าใช้จ่ายด้วยก็เลยเป็นโครงการในลักษณะแบบนี้
คือเป็นอย่างนี้ทุกคดีนะคะไม่ใช่เฉพาะคดีนี้นะคะ
คือท่านโฆษกศาลยุติธรรมก็ชี้แจงท่านก็บอกว่า
คือไม่ใช่ว่านายเปรมชัยไม่มาหรือว่าจะเลื่อนอะไรยังไงนะฮะ
เพียงแต่ว่าในศาลที่มีพื้นที่ห่างไกลอย่างเช่นสารทองผาภูมิเนี่ย
ปกติฝากขังผลัดหนึ่งจะสิบสองวันสิบสองวัน
แต่ว่าสารที่อยู่ห่างไกลอย่างสารทองผาภูมิท่านจะนัดนู่นเลยฮะ

ใช่ค่ะคือไม่ต้องมาทุก๑๒วัน๑๒วัน๑๒วันแบบนี้ค่ะ
ก็คือลดระยะเวลาไปรวบไปเลยแต่ถ้าไม่มาก็หมายจับนะคะ

นะคะลองฟังเสียงดูนะคะรองสารวัตรสอบสวนสภ.ทองผาภูมิค่ะ
มีของเจ้าที่มาร้องทุกข์กล่าวโทษเพิ่มเติมในข้อหาทารุณกรรมสัตว์นะครับ
แต่ตอนนี้เรายังไม่สามารถประสานตัวผู้ต้องหามารับทราบข้อหาเพิ่มเติมได้ครับ
ก็จะได้ออกหมายเรียกตัวผู้ต้องหามารับทราบข้อหาต่อไปครับ
คืออันนี้ยังยังไม่แน่นอนครับอยู่ที่ตัวผู้ต้องหาครับว่าจะจะมาเมื่อไหร่
แต่เราก็จะออกหมายเรียกไปตามกำหนดระยะเวลา
ส่วนกรณีซากสัตว์นะคะที่ตรวจยึดได้ในที่เกิดเหตุสิบชิ้น
ซึ่งก็มีทั้งชิ้นส่วนไก่ฟ้าหลังเทาหนังเสือดำกระโหลกเสือดำเครื่องในเสือดำ
ซี่โครงเสือดำกระดูกสันหลังส่วนท้ายที่เชื่อมกับขาหลังขาเสือสามขา
กระดูกซี่โครงเสือดำกระดูกสันหลังเสือดำและเนื้อเก้ง
ทั้งหมดนี้นะคะเจ้าหน้าที่เขาส่งไปที่ศูนย์นิติวิทยาศาสตร์
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
เพื่อตรวจสอบชิ้นส่วนซากสัตว์ทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นกระโหลกเสือดำหนังเสือดำเสร็จลำไส้อื่น
คือเขาจะตรวจดูว่าแต่ละชิ้นส่วนมันตรงกันหรือเปล่า
แล้วก็จะได้ยืนยันสาเหตุการตายของสัตว์ป่าเหล่านี้

สำนวนคดีมีพยานหลักฐานที่ค่อนข้างจะรัดกลุ่ม

พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ที่สารนัดนายเปรมชัยให้ไปรายงานตัว ยี่สิบหก มีนาคม
หลายคนสงสัยอย่างที่เราชี้แจงไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ

ไม่ได้เป็นการขอเลื่อนรายงานตัว
แต่สารเห็นว่าสารจังหวัดทองผาภูมิมันไกลค่ะ

ก็เลยนัดนายเปรมชัยกับพวกรวมสี่คน
ให้ไปรายงานตัวผัดฟ้องครั้งที่สี่ไปเลยทีเดียว

แต่ถ้าไม่มาริบเงินประกันนะคะ
แล้วก็ถูกออกหมายจับด้วยนะคะ

ก็จะเป็นคล้ายกันแบบนี้ทั้งหมดนะคะ
จากการตรวจสอบของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ยังไม่มีชื่อของนายเปรมชัยว่าเดินทางออกนอกประเทศนะคะ
ตอนนี้ก็รอดูว่า๒๖มีนาคมจะมาไหม

แต่ถ้าระหว่างนี้ถ้าพนักงานสอบสวนเขาเรียก

แล้วถ้าเจอว่าพยายามจะเดินทางออกนอกประเทศ

แต่ไม่สามารถไปบังคับไปห้ามได้เพราะว่าสารท่านไม่ได้ห้าม
แต่ถ้าเจอจะเดินทางออกไปต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
ส่วนการตรวจพิสูจน์ว่านายเปรมชัยเป็นคนยิงเสือดำหรือเปล่า
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ส่วนตัวเห็นว่าไม่จำเป็นต้องพิสูจน์แล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าในทางกฎหมายเนี่ยแค่ลักลอบเอาปืนเข้าไปก็ผิดแล้วค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่าผู้ต้องหาทั้งสี่คนมีความผิดร่วมกันชัดเจน
โทษเท่ากันไม่ว่าใครจะยิงก็ตาม
เพราะว่านายเปรมชัยบอกว่าตัวเองไม่ได้ยิง
ดังนั้นเนี่ยท่านรองพบตรบอกแล้วว่า
ร่วมกันทำผิดนะคะโทษเท่ากันนะคะ
ก็มั่นใจว่าอายการสั่งฟ้องแน่นอน
แล้วท่านก็บอกอีกว่ากรณีการตรวจสอบการลุกผืนป่า หกพัน ไร่
เคยได้รับสัมปทานเช่าพื้นที่ตรงนี้
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อย
แต่หลังจากนั้นเนี่ยมีการยกเลิกสัมปทาน
แล้วก็ยื่นเอกสารสิทธิ์ในการครอบครองแทน
ก็ไม่สามารถทำได้เรื่องนี้ทำไม่ได้นะคะ
จากหลักฐานเบื้องต้นเนี่ยไม่พบว่านายเปรมชัยมีส่วนเกี่ยวข้อง
เพราะว่าการครอบครองทำในนามของนิติบุคคล
ทางตำรวจก็เลยแจ้งไปที่ปปงให้ตรวจสอบเส้นทางการเงิน
เพราะเป็นการเข้าไปในผืนป่าเพื่อประโยชน์ทางการค้า
ก็ต้อง ดูว่าได้ผลประโยชน์จากตรงนี้ยังไงเส้นทางการเงินสาวไปถึงใครได้บ้างครับ
ใช่แล้วหนึ่งในห้าก็คือชื่อของนายเปรมชัย

ใช่ค่ะและเส้นทางการเงินมันไปถึงนายเปรมชัยไหม
ก็ต้องตรวจสอบถ้าไปถึงก็ถือว่าผิดด้วย

พลตำรวจรีธวัชชัยเมฆประเสริฐศุกร์ค่ะ
ผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางท่านก็บอกแบบนี้นะคะว่า
สำหรับการตรวจสอบปืนลูกกระสุนปืนหลายรายการเลยที่ไปตรวจค้นเจอที่บ้านของนายเปรมชัยเนี่ย
ก็ต้องตรวจดูนะคะว่าอาวุธปืนต่างเหล่านี้เคยไปก่อเหตุในพื้นที่อื่นที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า
เพราะว่าหลายปีที่ผ่านมามีการใช้ปืนไรเฟิลยิงสัตว์ป่าหลายเหตุการณ์นะคะ

ต้องไปตรวจสอบดูว่ามันมาจากปืนเหล่านี้ไหมนะคะ
ก็ได้มีการประสานขอลูกกระสุนปืนไรเฟิลที่ตรวจยึดได้ไปตรวจเทียบเคียง
กับหัวกระสุนปืนไรเฟิลที่พบในซากช้างป่า
ที่ถูกยิงบริเวณอุทยานแห่งชาติกุยบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน
เมื่อสามถึงสี่ปีก่อนนะคะว่าเป็นกระบอกเดียวกันไหม
คาดว่าจะรู้ผลภายในสามวันค่ะนี่เขาตรวจสอบย้อนหลังไปเยอะเลยนะคะ
สัตว์ป่าที่ตายในพื้นที่อื่นเนี่ยตายจากอาวุธไหนมันเกี่ยวกันด้วยไหมนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยสามารถตรวจสอบได้ค่ะเพราะว่ามีการเก็บหลักฐานเอาไว้
ถึงแม้ว่าซากช้างจะไม่อยู่แล้วแต่ว่าทุกครั้งที่ช้างถูกยิง
เจ้าหน้าที่เขาเก็บลูกกระสุนไว้ทุกครั้งนะคุณผู้ชม
คือเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะแต่ว่ากรณีนี้เนี่ยตำรวจแค่สงสัย
เพราะไปตรวจเจอว่าเป็นอาวุธที่มีขนาดเท่ากันเลยค่ะ
ก็เลยสงสัยว่ามันใช่ไหมแต่ยังไม่มีข้อมูลนะคะ
ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยที่ช้างป่าตายเนี่ยนายเปรมชัยเดินทางไปหรือเปล่า
ก็เป็นการตรวจเพื่อเปรียบเทียบดูว่ามันเชื่อมโยงกันไหมเท่านั้นนะคะ